นะคะ ถ้าหนาวตอนนี้พาไปดูกระแสร้อนๆในโลกโซเชียลดีกว่าพี่มิน
เพราะว่านอกจากคุณแล้วเนี่ยมีคนชื่นชอบทรงจุงกิเยอะมาก

บอกว่าหลังจากที่มีข่าวจะเข้ามาเมืองไทยนะคะ แน่นอนแฮชแท็กเกี่ยวกับซงจุงกิ
ขึ้นติดเทรนด์ทวิตเตอร์เลยนะคะ
ถ้าคุณอยากจะรู้ว่าสาวกไทยสาวไทยเขาข้างไคล้ขนาดไหน
คุณมีคู่แข่งขนาดไหนไปตามดูในแฮชแท็กนี้นะคะ
พูดคุยถึงงานนี้ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยนะคะแฟนมิตติ้งวันที่ เจ็ด พฤษภาคมเนี่ย
ตอนนี้มีคนทวิตไปทั้งหมด เจ็ดหมื่น ข้อความค่ะ
บางส่วนก็บอกว่าศึกครั้งนี้ยิ่งใหญ่นักต้องชิงตั๋วมาให้ได้
ขณะที่บางส่วนก็บอกว่าอาจจะไม่ได้ไปร่วมงาน
แต่จะไปต้อนรับถึงสนามบินอย่างแน่นอน
แล้วก็ไม่ใช่แค่เพียงแฟนคลับชาวไทยเท่านั้นนะคะที่สนใจเข้าร่วมงาน
แฟนคลับทรงจุงกิในต่างประเทศเองค่ะ
ก็เตรียมเงินเตรียมตัวเครื่องบิน

ขอมาต่อแถวด้วยคน

เกิดขึ้นลงปฏิทินเอาไว้เสาร์ที่ เจ็ด พฤษภาคมนี้นะคะ
เพราะว่าบัตรเดี๋ยวมาจับบัตรจะไม่พอนะคะ
ส่วนบัตรที่จะจำหน่ายจะเป็นวันที่ เก้า เมษายน
ตรงกับวันเสาร์จะจำหน่ายตั้งแต่วันที่สิบ
ขออภัยค่ะเก้าเมษายนสิบโมงเช้า
เอาใหม่ เก้า เมษายน สิบโมงเช้านะวันเสาร์
ราคาเนี่ยมีตั้งแต่ หนึ่งพันแปดร้อย บาท

ไม่ทันล้อเล่น เก้า เมษา สิบ โมง เก้า เมษา
เชื่อว่าทุกคนน่าจะน่าจะจดเอาไว้แบบว่า
จดและจำเรียบร้อยแล้วแหละว่า
เมษายนเปิดขายบัตรวันแรก สิบโมงเช้ามี สาม ราคา
แล้วมาวันที่เจ็ดพฤษภาคมอะไรแบบนี้เนาะ